สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนเช่นเคยค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับศิลปินหนุ่มวงกลานะคะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังคงเดินหน้า
เคลียร์คดีเก่าสี่สิบคดีอย่างต่อเนื่อง
ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงนั่นแหละ ใช่แล้วค่ะ
ยังคงเดินสายเข้าให้ปากคำข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เพลงอย่างต่อเนื่อง
ยื่นฟ้องเรื่องความผิดต่อพรบลิขสิทธิ์พศสองพัน
สำหรับนักร้องชื่อดังหนุ่มกะลา
โดยวันนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานักร้องดังพร้อมด้วยทนายความส่วนตัว
ได้เข้าให้ปากคำที่สารทรัพย์สินทางปัญญา
และการค้าระหว่างประเทศเป็นเวลานานหลายชั่วโมงเลยนะคะ
ก่อนจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า
ผลการตัดสินวันนี้รู้สึกโล่งใจส่วนหนึ่ง
ซึ่งจากทั้งหมดสี่สิบคดี
ตอนนี้เหลืออีกกว่ายี่สิบคดีก็จะสิ้นสุดแล้ว
พร้อมกับขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่คอยให้กำลังใจ
เป็นนัดพร้อม ฟังคำพิพากษานะครับ

ก็ ผลก็ออกมา ตัดสินว่ารอการกำหนดโทษ
ตัวผมเองเนี่ยผมผมกล้ายืนยันว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช้ของปลอมเลย

ผมเคารพสิทธิ์เรื่องนี้มาโดยตลอด
แต่ว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
มันเกิดจากความผิดพลาดที่ผมไม่ทราบจริง
แล้วก็อยากจะเตือนน้องว่าเรื่องสิทธิ์มันเป็นเรื่องสำคัญ

ผมผมคิดว่าเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ถ้าใครที่กำลังแบบทำไปโดยไม่รู้เนี่ย
ผมว่า ตรวจสอบให้ดี

ปีกว่าๆที่ผ่านมาขอบคุณแฟนเพลง

ขอบคุณพี่ๆในค่ายมากๆครับ
ที่ทำให้เราเข้มแข็งแล้วก็เดินทางมาถึงวันนี้